คราวนี้มาดูสีสันของฟุตบอลไทยกันบ้างนะครับกับการแจกเสื้อนะครับ
ที่มีคนต้องการเยอะมากแล้วดาแกนบอสโควิด
ไกลเหมือนเล่นเกมไปเลยนะครับคือดาแกนเนี่ยยิงสองประตู

เอาชนะรัชนาวีไป เจ็ดหนึ่ง ในเกมไทยลีก
ที่สิบหกนะครับซึ่งผ่านมาในช่วงสุดสัปดาห์
แล้วก็เป็นชัยชนะในเกมลีกที่สกอร์สูงที่สุด

ก็มีกิจกรรมครับแจกเสื้อให้กับเด็ก
ที่เป็นแฟนบอลสิงห์เจ้าท่าซึ่งมีสองตัว

ก็นำฝาขวดน้ำเท่ากับจำนวนเด็กที่มารอรับเสื้อ
ก็เช็คกันแล้วนะครับว่ามีกี่คน มารอยบนอัธจันทร์
แล้วก็ทำเครื่องหมายนะครับ ไว้เพียงแค่สองฝาตามจำนวนเสื้อ
แล้วก็นำมาใส่ถุงกระดาษแล้วก็เสี่ยงทายด้วยการจับขึ้นมา
จับขึ้นมาให้เด็กทีละคนไล่ตามลำดับนะครับจากซ้ายไปขวา
ใครที่จับขึ้นมาแล้วเจอฝาที่มีเครื่องหมายที่ทำเอาไว้
ก็รับเสื้อจากทีมการท่าเรือไปกลับบ้านครับ
ปรากฏว่าเกมจบเร็วเกินคาดครับ
ฝาขวดที่มีเครื่องหมายที่ถูกจับขึ้นมาหลังจากผ่านไปไม่กี่คนครับ
คนที่ผิดหวังกลับไปครับแหมนึกว่าจะลุ้นกันถึงคนสุดท้ายนะครับก็ไม่เป็นไรครับมาดูกันใหม่นะครับมีกิจกรรมดีๆจากบรรดานักเตะที่ เราเข้าถึงได้มากกว่าฟุตบอลนอกนะครับดูบอลไทย
บรรยากาศค่อนข้างจะใกล้ชิดครับ ส่วนการประชุมผู้แทนมนตรีซีเกมที่กรุงมะนิลาของฟิลิปปินส์นะครับมีข่าวที่ไม่สู้ดีกับวงการฟุตซอลเพราะว่าเจ้าภาพซีเกมอย่างฟิลิปปินส์ในครั้งที่สามสิบ ซึ่งจะแข่งขันในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีการเปิดเผยว่าฟุตซอลไม่อยู่ใน สามสิบ ชนิดกีฬาที่ได้รับการบรรจุ
รวมถึงเทนนิสเทเบิลเทนนิสหรือว่าปิงปองนะครับ
แล้วก็มีเรือพายที่ทีมชาติไทยนั้นเป็นแชมป์เก่า
เรื่องนี้คุณอริสักเบนจาสิริวัลประธานพัฒนาฟุตซอลไทย
ก็บอกว่าฟุตซอลเป็นกีฬาที่ไทยเนี่ยคว้าเหรียญทองได้ร้อยเปอร์เซ็นต์มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ
ก็อยากให้สมาคมกีฬาฟุตบอลนำฟุตซอลเข้าสู่วาระซีเกม
ซึ่งจะมีการนำเสนอรอบที่สองต่อคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยอีกครั้ง
โดยชาติสมาชิกแล้วก็ผู้แทนนะครับมนตรีซีเกมสามารถเสนอชนิดกีฬาเพิ่มเติมได้ก่อนวันที่ สิบสาม มิถุนายน
นี้นะครับ บิ๊กปอมก็ทิ้งท้ายว่าปัจจุบันทุกชาติในอาเซียนต่างก็เล่นฟุตซอลกันหมดแล้ว
รวมถึงบรูไนสหปลาวแม้กระทั่งฟิลิปปินส์ก็มีการแข่งขันระดับสโมสร
ดังนั้นซีเกมควรมีการแข่งขันฟุตซอลเพื่อพัฒนาวงการโต๊ะเล็กสู่ระดับ สากลต่อไปนะครับ
มาดูการอุ่นเครื่องกันหน่อยนะครับ

สำหรับไทยกับจีนวันที่สองมิถุนายนนะครับ
ทางหน้าจอไทยรัฐทีวีก็จะเริ่มเข้าสัญญาณเวลา สิบแปดนาฬิกาเกมแข่งขันเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเน้นย้ำนะครับ
วันเสาร์ที่สองมิถุนายนนะครับ
ส่วนวอเล็กบอลหญิงครับยุวชนหญิงอายุต่ำกว่าสิบเจ็ดปีชิงแชมป์เอเชีย
สุดท้ายของรอบแรกวันนี้ติดตามเชียร์กันได้แต่เวลาบ่ายโมงสี่สิบห้านาทีครับ